รักษาความสงบ ไม่รบกวนสมาธิของ ผู้ตรวจนับคะแนน บัดนี้ผู้ตรวจนับคะแนนได้รายงาน ผลการตรวจนับแล้วครับ ตามข้อบังคับข้อที่หกสิบกำหนดว่า เมื่อได้นับคะแนนเสร็จเรียบร้อยแล้วให้ประธานประกาศมติต่อที่ประชุมรัฐสภาทันที ถ้าเรื่องใดรัฐธรรมนูญหรือข้อบังคับ
กำหนดไว้ว่า มติจะต้องประกอบด้วยคะแนนเสียงถึงจำนวนเท่าใด
ก็ให้ประกาศด้วยว่าคะแนนเสียงถึงจำนวนที่กำหนดไว้นั้นหรือไม่
ผมก็ขอเรียนประกาศดังต่อไปนี้นะครับ

มติรับหลักการ
สมาชิกสภาพผู้แทนราษฎร สี่ร้อยสี่สิบเก้า
คะแนนเสียงสมาชิกวุฒิสภาหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด

กึ่งหนึ่งคือ สามร้อยหกสิบหก
และคะแนนของ วุฒิสมาชิกให้ความเห็นชอบ
เกินหนึ่งในสาม หนึ่งในสามคือแปดสิบสอง
เพราะฉะนั้นฉบับที่หนึ่งนี้ก็ รับหลักการนะครับ
มีผู้ลงคะแนนไม่รับหลักการ แปดคะแนน
สสแปดคะแนนสมาชิกวุฒิสภาสิบสามคะแนน
รวม ยี่สิบเอ็ด คะแนน มีงดออกเสียง
ยี่สิบหกคะแนนสสนะครับ
สมาชิกวุฒิสภา สามสิบเจ็ด
เก้าสิบเจ็ดคะแนนรวมผู้งดออกเสียงหนึ่งร้อยยี่สิบสามครับ

รับหลักการ รวม หกร้อยสี่สิบเจ็ด คะแนน
เป็นคะแนนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เป็นคะแนน วุฒิสมาชิกให้ความเห็นชอบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก
ไม่รับหลักการ สิบเจ็ด คะแนน
ทั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภา งดออกเสียง ห้าสิบห้า คะแนนนะครับ
เป็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สาม เป็นของวุฒิสมาชิก ห้าสิบสอง
ก็รวมเป็นห้าสิบห้าคะแนนครับเพราะฉะนั้นฉบับที่สองนี้คะแนน
ไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งกึ่งหนึ่งคือสามร้อยหกสิบหก
ดังนั้นเมื่อมีคะแนนหกร้อยสี่สิบเจ็ดก็ถือว่ารับหลักการ
เพราะมีสมาชิกวุฒิสภาให้ความเห็นชอบด้วยเกินหนึ่งในสามคือ
เกิน แปดสิบสอง คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ครับ ฉบับที่สองนี้ก็ถือว่ารับหลักการนะครับ
รัฐธรรมนูญฉบับที่สาม มติ รับหลักการ สองร้อยสิบสาม คะแนน
เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสองร้อยเก้าวุฒิสมาชิกสี่
ไม่รับหลักการ สามสิบห้า คะแนน งดออกเสียง สี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คะแนนครับ
ฉบับที่สามนี้ ไม่ถึง สามร้อยหกสิบหก นะครับ
ดังนั้นคะแนนวุฒิก็ไม่มีผลอะไรนะครับ
ฉบับที่สามนี้ถือว่าไม่รับหลักการครับ
ฉบับที่สี่ คะแนนรับหลักการรวม สองร้อยหกสิบแปด คะแนน
เป็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สองร้อยสิบสอง ของสมาชิกวุฒิสภา ห้าสิบหก
ไม่รับหลักการ ยี่สิบ เป็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แปด
เป็นของวุฒิสมาชิก สิบสอง งดออกเสียง สี่ร้อยสามสิบสอง ครับ
เป็นของ สมาชิกสภาพผู้แทน

หนึ่งร้อยหกสิบเก้า
นั้นฉบับที่สี่นี้

นะครับ ฉบับที่สี่ ฉบับที่

นะครับ มติ รับหลัก
การ สองร้อยเก้า คะแนน
รวม ของสวไม่มีนะครับสสรับหลักการสองร้อยเก้า
คะแนน ไม่รับหลักการ ห้าสิบเอ็ด คะแนนงดออกเสียง สี่ร้อยหก
สิบคะแนนครับเป็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
หกสิบเอ็ด ของวุฒิสมาชิก หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ฉบับที่
ห้านี้ คะแนนรับหลักการไม่ถึง ครึ่งหนึ่งคือไม่ถึง
สามร้อยหกสิบหก ก็ถือว่าไม่รับหลักการนะครับ ฉบับที่
หก มติรับหลักการสองร้อยเก้าครับเป็นของสมาชิกวุฒิ
สภาห้าสิบเก้า ของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสองร้อย
เก้า รวม สองร้อยหกสิบแปด คะแนนครับ มันรับหลักการข
ไม่ถึงสามร้อยหกสิบหก แต่ว่ามีคะแนนไม่รับหลักการ สิบ
เก้าคะแนนเป็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแปดเป็นของ
วุฒิสมาชิก สิบเอ็ด แต่มีผู้งดออกเสียง สี่ร้อยสามสิบ
สองคะแนนครับเป็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
หกสิบห้า ของสมาชิกวุฒิสภา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ครับ รับ
นูญฉบับร่างฉบับที่เจ็ด มติ รับหลักการ สองร้อยสิบสอง
คะแนนเป็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสองร้อยเก้าของ
วุฒิสมาชิกสามครับ ดังนั้นคะแนนจึงไม่ถึงสามร้อยหกสิบ
แต่ว่าเรียนให้ทราบว่าคะแนนไม่รับหลักการ หนึ่งร้อยสาม
สิบ ร้อยสามสิบเก้าครับเป็นของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
หกสิบเอ็ด และเป็นของวุฒิสมาชิก เจ็ดสิบแปด งดออก
เสียง สามร้อยหกสิบเก้า เป็นของสมาชิกสภา
แทนรสองร้อยสิบสามเป็นของวุฒิสมาชิกหนึ่งร้อย
สิบหก ดังนั้นฉบับที่เจ็ดนี้ คะแนนไม่ถึงสาม
หกสิบหกจึงไม่รับหลักการ กรรมการตรวจนับ
คะแนน เซ็นชื่อไว้ทั้งหมดหกท่านนะครับ ดังนั้นโดยสรุป
เป็นอันว่า ร่างทั้งเจ็ดฉบับนี้ ฉบับที่หนึ่ง ของ
นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์กับคณะ รับหลักการครับ ฉบับ
ที่สอง ของนายวิรัตรัตนเศรษฐ์กับคณะรับหลักการ ฉบับ
ที่ไม่รับหลักการคือร่างฉบับที่สาม ฉบับที่สี่ฉบับ
ที่สามของนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์กับคณะ ฉบับที่
สี่ของนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์กับคณะฉบับที่ห้า
ของนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์กับคณะฉบับที่หก ของนาย
สมพงษ์อมรวิวัฒน์กับคณะ ฉบับที่เจ็ด ของนายจร
ครับอันนี้คือผลสรุปรวมทั้งหมด ก็รับหลักการสองฉบับ กระบวนการ
ต่อไปก็คือ ตั้งกรรมาธิการครับ ครับ ท่านประธานครับ
ผม ผมผมเสรีครับท่านประธานครับ เชิญครับเชิญ ครับกลับเรียนท่านประธานครับ
ผมนายเสรีสุวรรณภานนท์สมาชิกรัฐสภา ขออนุญาตหารือท่านประธานว่าการขานคะแนนของท่านประธานเนี่ยนะครับ
ก็คงมีผลตามที่ประธานได้ขานคะแนนไป แต่ผมอยากให้บันทึกเอาไว้
ตามรัฐมนูลที่บรรยัติไว้ในมาตราสองร้อยห้าสิบหก วงเล็บหกนะครับท่านประธานครับ
ที่บอกว่าผลของคะแนนดังกล่าวนี้นะครับจะต้องมีในจำนวนนี้ต้องมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
จากพรรคการเมืองที่สมาชิกมิได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี ประธานสภาผู้แทนราษฎร
หรือรองประธานสภาผู้แทนราษฎรเห็นชอบด้วยไม่น้อย กว่าร้อยละยี่สิบของทุกพรรค
การเมืองดังกล่าวนั้นด้วย เพราะจะมีผลว่าในการที่บางร่างนั้นเนี่ยนะครับ
คะแนนของสมาชิกวุฒิสภาไม่ถึง แต่ไม่ทราบว่าในส่วนของสภาผู้แทนราษฎร
ถ้าเรียกง่ายๆคือในส่วนพรรคฝ่ายค้านเนี่ยนะครับ มีจำนวนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือไม่
นะครับดังนั้นเพื่อความสมบูรณ์ ของการบันทึกคะแนน
นะครับแม้คะแนนที่จะผ่านมติว่ามีเสียงสวหนึ่งในสามก็ตาม
ต้องมีส่วนบันทึกว่าเสียงของฝ่ายค้านนั้นเนี่ยนะครับมีจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย นะครับ
เพื่อความสมบูรณ์ของการบันทึกคะแนนครับขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณท่านเสรีครับ
วาระนั้นจะเป็นวาระที่สองครับ วาระที่หนึ่งการรับหลักการต้องการ